หมาพันธุ์ไทยนะฮะพันธุ์บางแก้วที่พื้นเพมันจริงๆเนี่ยอยู่ที่พิษณุโลก นะครับ ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนที่ลำปางท่านนี้เขาเอาไปเลี้ยงเลี้ยงได้สักห้าปีแล้ว
ปรากฏว่ามันกัดครับ มันกัดเจ้าของเป็นคุณตาอายุเจ็ดสิบฮะ
ประสุทธิ์จังหวัดต้องมาช่วยกันจับครับ กว่าจะจับได้ทุลักทุเลทีเดียวครับ
ทีมประสุทธิ์จังหวัดลำปางนะครับลงพื้นที่บ้านหนองปล้องตะบนพระบาทอำเภอเมืองนะฮะ
เมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้หลังจากได้รับการประสานจากตำรวจบอกว่า
ไปช่วยจับหมาพันบางแก้วให้หน่อยมันทำร้ายเจ้าของจนบาดเจ็บฮะนี่ฮะ
นี่ตอนที่จับได้แล้วแต่ก่อนจะจับเนี่ยนะฮะก่อนที่จะเอาสวิง เนี่ยฮะ
จับมันไว้ได้แบบนี้เนี่ย ต้องใช้เวลานานกว่าสี่สิบนาทีทีเดียวนะครับ
ลูกสาวเจ้าของบ้านนะครับยังพาเจ้าหน้าที่ไปดูอาการบาดเจ็บของพ่อคือ
นายทวงตาเต็มดวงอายุ๘๐ปีแล้วนี่ฮะท่านเนี้ยโอ้ยดูดูโอ้โห้ย
นะฮะท่านถูกหมากัดที่ลำตัวที่แขนทั้งสองข้างลึกเลยนะครับแผลเนี่ยนะฮะ
รวมแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบแผลเนี่ยโอ้โหมันขย่ำทั่วไปหมดสินะนะฮะ
เจ้าหน้าที่รีบพาส่งโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง
จากการสอบถามนางเพ็ญจันตาเต็มดวงภรรยาของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะ

หมาตัวนี้ชื่อหม่ำคุณนักข่าว

เลี้ยงมาตั้งแต่มันตัวเล็กเลยนะฮะ
ปรากฏว่าโซ่ที่มันมัดเจ้าหม่ำวันเกิดเหตุมันหลุดครับ
จู่เจ้าหม่ำก็เข้ามากัดสามีที่นอนอยู่ในมุ้งนะฮะ
ทำให้คุณตาหรือว่าสามีของเธอได้รับบาดเจ็บ

หมามันจะไม่ทำร้ายหรือกัดเจ้าของ

หมาอาจจะมันก็มีอารมณ์ไม่ดีครับคุณผู้ชมหมาเนี่ยนะฮะ
หรืออาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูที่

ไม่เหมาะสมกับพันธุ์ของมันนะครับเพราะส่วนใหญ่
เพราะส่วนใหญ่แล้วพฤติกรรมการดุร้ายก้าวร้าวของหมาเนี่ย
มันมักจะมาจากความเข้าใจผิดในการเลี้ยง

แล้วต้องหมั่นฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ

แล้วก็หมาตัวนี้เนี่ยมันก็ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว

จริงเพราะว่านอกเหนือจากพันธุ์บางแก้วนะอย่างหมาเล็กอย่างผมเลี้ยงหมาปอมเนี่ย
มันก็มีอาการลักษณะแบบนี้ถึงแม้เราจะเลี้ยงมันคุกคีกับมัน
แต่มันก็ยังมาจะขย่ำเราเลยนะ

มันหุดหงิดมันแยกเขี้ยวมันจะกัดเลยมันก็มีความหุดหงิด
ซึ่งมันต้องเข้าใจธรรมชาติเพราะบางทีเราเอาใจมันมากเกินไป
มันเข้าใจว่ามันคือเจ้าของเราด้วยซ้ำไป
บางทีเราต้องสั่งสอนให้มันรู้ว่าเราเป็นเจ้าของมัน
มันต้องฟังเราคือต้องเลี้ยงดูแล้วเข้าใจพันธุ์ของสุนัขด้วย
แล้วก็พาสุนัขไปฉีดวัคซีนเรื่องของพิสุนักบ้าด้วยเป็นประจำ
เพราะว่าอากาศช่วงนี้มันก็ร้อนแล้วสุนัขบางทีอารมณ์มันหุดหงิด

คือต้องเลี้ยงให้เราอยู่เหนือมันไม่ใช่มันมาอยู่เหนือเราใช่ไหมคะ

เพราะคุณหมอจะบอกว่าเนี่ยคุณทำให้มันรู้สึกว่ามันคือเจ้าของทุกอย่าง
มันเป็นเจ้านายเรามันจะขย่ำเราได้